มาถึงข่าวที่ผมโปรยไว้ครับคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่าน้ำท่วมจะได้ไม่ท่วมใช่ไหม

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในคลิปจะเห็นว่าน้ำมันไหลเข้าบ้าน

ติดอยู่แนวกำแพงของหมู่บ้านนู้น

แน่นอนเวลาฝนตกลงมาหนักๆครับก็น้ำลงมาทางนี้
สุดท้ายกำแพงมันพังครับน้ำทะลักทะลักทะลักเข้าบ้านนี้
บ้านนี้ทำไงอะโอ้โหพอน้ำลงเท่านั้นแล้วคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูความเสียหายอันแสนสาหัส

ใช่ฮะทุบเพื่อให้น้ำมันระบายครับ
เนี่ยครับในบ้านเครื่องซักผ้าตู้เย็นโซฟา

ครึ่งล่างน้ำมันซัดทะลุพังไปแล้วครับ

หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็ไปเจรจากับโครงการ
โครงการยื่นข้อเสนอบอกว่าจะรับผิดชอบเฉพาะค่าช่าง
เฉพาะค่าช่างที่มาซ่อมแซมบ้าน
นอกนั้นเจ้าของบ้านต้องจ่ายเองเพราะยังอยู่ในระยะประกัน
เจ้าของบ้านบอกว่าจะไม่รับข้อเสนอนี้นะ
แล้วจะเป็นเดี๋ยวจะฟ้องร้องกันต่อไป
นะฮะเพราะคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ ค่ะ